ข่าวนี้นะคะต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับนักแสดงหนุ่มอาตอมสัมพันธภาพด้วย
ซึ่งคุณอาตอมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนิดานะ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้าร่มกาสวพัฒน์แล้ว

โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะที่วัดทองเนียมย่านหนองแข็ม
ตอมได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ก่อนที่จะมีพิธีปลงผมในช่วงบ่ายสามโมงกว่านะคะ
เขาบอกว่าหลังจากที่เสร็จพิธีไว้อาลัยแตงโมทั้งสามวัน

ตั้งใจท่องบทสวดแล้วก็เตรียมตัวที่จะบวชเต็มที่
โดยหวังว่ากุศลในครั้งนี้จะส่งให้เพื่อนรักไปสู่พบภูมิที่ดี
ซึ่งอย่างที่คุณอาตอมเคยบอกไว้นะคะว่า
ทีแรกเนี่ยการบวชในครั้งนี้ตั้งใจจะบวชอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
หลังจากที่ตัวเองประสบอุบัติเหตุรถคว่ำจนเกือบเสียชีวิตเมื่อเจ็ดเดือนก่อนค่ะ
ซึ่งหลังจากฟื้นฟูร่างกายจนหายดี
ตอนที่แตงโมมีชีวิตอยู่ยังเคยบอกว่า
วันบวชเนี่ยจะมาช่วยถือร่มให้
แต่ท้ายที่สุดก็กลับไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ
ลึกในใจอาตอมยังอาลัยแล้วก็รู้สึกใจหายมาก
เสียดายที่เพื่อนรักไม่ได้มาร่วมพิธีบวชของตัวเอง
เพราะสมัยที่พ่อของอาตอมเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน

แล้วก็เชื่อแน่ว่าแตงโมคงจะรับรู้ได้ถึงพลังใจ
พลังบุญที่ตัวเองและเพื่อนทุกคนตั้งใจส่งมอบให้
ส่วนกระแสข่าวโยคีทั้งสองท่าน

ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมและเวลาดีกว่าค่ะ

คงจะทำให้อะไรหลายอย่าง
ในตัวผมที่คิดถึงเพื่อนคนนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ จะแผ่บุญให้เพื่อนคนนี้ตลอดในทุกครั้งที่ถือศีลนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยคุณอาตอมนะเขาตั้งใจจะบวชสิบห้าวัน
แต่พอคุณแตงโมเสียนะก็เลยขอบวชเป็นหนึ่งเดือน
เลิกศึกของคุณอาตอมก็คือวันที่ยี่สิบเมษายนนะคะ
คุณอาตอมยังบอกด้วยนะว่าโอ้โหทุกวันนี้ยังคิดถึงเพื่อนตลอดเลย
ตั้งใจทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เพื่อนทุกวันนะคะ
ซึ่งเชื่อว่าการบวชในครั้งนี้เนี่ยคงจะช่วยให้สภาพจิตใจของตัวเองดีขึ้นนะ
สำหรับพิธีการหลังจากนี้ค่ะในช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะ
ก็จะมีพิธีปลงผมอาตอมเป็นนาคจนถึงเวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ
โดยคาดว่าจะมีเพื่อนศิลปินดารามาร่วมพิธีมากมาย
หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเช้า
ก็จะมีพิธีแห่นาคเข้าโบสถ์และเสร็จพิธีในเวลาสิบโมงเช้าวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชม
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็จะเกาะติดบรรยากาศเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณอาตอมในครั้งนี้ด้วยค่ะ